ถึงวันศาสตร์จีนมันก็จะมีพิธีต่างที่เราจะต้องไปทำ
รวมไปถึงในเรื่องของเกล็ดความรู้สายมูเตรูอย่างเรา
เราก็มีข้อมูลดีที่อยากจะมาบอกต่อคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันศาสตร์จีนนะคะก็คือ
วันที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงถึงความกระตันยู
โดยมีพิธีจัดการเส้นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว

ประตูนรกเปิดค่ะคุณชนะ
เพราะฉะนั้นผมก็ได้เวลากลับลงนรก

ไม่ใช่อย่างนั้นคือประตูนรกเปิดเพื่ออะไร
ให้วิญญาณคนตายกลับมาที่โลกมนุษย์ค่ะ
เพื่อที่จะมารับบุญกุศลที่เราทำไปให้เป็นเวลา๑เดือนเต็ม
และเนื่องจากว่าเป็นวันที่ประตูนรกเปิดเนี่ยนะคะ
ก็จะมีวิญญาณมากมายมาสู่โลกมนุษย์เนาะ
วิญญาณที่ดีวิญญาณที่ไม่ดีนะคุณชนะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ชาวจีนเขาก็เชื่อว่าไม่ควรทำสิ่งต่างดังต่อไปนี้

ข้อแรกก็คืออย่างแรกห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนในเดือนนี้เลยคุณชนะ
อย่าไปไหว้ตอนกลางคืนมันหนาวเดี๋ยวจะเป็นหวัด
เฮ้ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
จริงมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
อย่างที่สองนะครับห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้

ไม่ใช่ค่ะจริงมันเป็นความเชื่อด้วย

ข้อที่สามห้ามอยู่นอกบ้านช่วงกลางดึกในเดือนนี้ก็เคอร์ฟิลล์

ข้อที่สี่ฮะห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้
โอ้โหสายงานก่อสร้างเขาผิดหมดแล้ว
ห้ามซื้อห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้

ดำเนินการเริ่มธุรกิจในเดือนนี้

ก็คือไว้รอเดี๋ยวช่วงดีค่อยไปเริ่มกันเนาะ
และข้อที่เจ็ดนะครับห้ามแต่งงานในเดือนนี้
เอาเป็นไปได้ไปแต่งกันเดือนอื่น
คือรอให้สถานการณ์ดีขึ้นใครแต่งก็ดี
เพราะว่าเดือนนี้เองหลายคนก็ยังไม่มีการจัดงานอะไรเนาะ

ที่อยากมาฝากเตือนในช่วงศาสตร์จีน
ที่เขาไม่ควรทำกันนะเป็นความเชื่อนะ
แต่ข้อห้ามคือเขาบอกอย่างนี้
ข้อห้ามเนี่ยเขาห้ามแบบจริงจังนะคุณชนะ
ยังไง ห้ามทำเด็ดขาด
ไม่อย่างนั้นจะทำให้คุณเนี่ยโชคไม่ดีตลอดปีเลย
โอ้แต่เอางี้ค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ
ทำเนี่ยอะไรก็ตามขอให้อยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่มันเหมาะสมเนาะ
ทุกอย่างฮะเรื่องของความเชื่อยังไง
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านกันด้วย
ถ้าใครอยากปุ๊บปั๊บรับโชค
ยังไงดี เขาบอกว่าง่ายสุดเลย
วันนี้นะให้คุณใส่เสื้อผ้าเนี่ยสีแดง

สีฟ้า สีฟ้าก็ดีสีน้ำเงินก็ได้ สีฟ้าสีอะไร

น้องใบตองเราอาจจะใส่เสื้อสีดำตามคอนเซ็ปต์ตลอด แต่เรามีสีแดง

ได้เป็นปัญหาข้ออ้างที่ดีมาก

ในเรื่องของวันศาสตร์จีนที่เราทำตามประเพณีความเชื่อที่สืบทอดกันมานาน